ท่านผู้ชมครับเมื่อสองวันก่อนที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ใหญ่ที่โกดังเก็บน้ำมันหล่อลื่นที่อ้อมใหญ่นครปฐมเนี่ยนะฮะ
ค่ะ คือเป็นโกดังที่เคยถูกเพลิงไหม้มาแล้วก่อนหน้านี้เมื่อหลายเดือนก่อน ใช่ค่ะ
แต่เขาก็พยายามที่จะไปสร้างโรงงานแห่งใหม่แต่ว่ามันยังมีน้ำมันเนี่ยที่อยู่ในโกดังที่เดิมยังขนย้ายไปไม่หมด
เขาบอกเตรียมจะย้ายให้มันห่างไกลชุมชนยังไม่ทันได้ย้าย ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นมันกระทบกับชุมชนมาก
แต่ปรากฏว่ายี่สิบเก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาเอ้าไฟไหม้อีกแล้วอืม
แล้วหนักด้วย คือวอดหมดเลยนะครับทุกผู้ชมครับแถวนั้นเนี่ยโอ้โหดูฮะ
คือวันนั้นควบคุมเพลิงกันอยู่นานนะครับ ใช่วันนั้นก็มีกระแสว่าเอ๊ะ
ตั้งใจที่จะทำให้ไฟไหม้เอาประกันหรือเปล่าจนเจ้าของโรงงานต้องออกมาบอกว่าไม่ใช่
เขายืนยันเลยว่าไม่ใช่จะไปทำอย่างนั้นทำไมล่าสุดวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่ตำรวจเนี่ยสืบสวนสอบสวนแล้วไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ได้รับภาพนี้มานะฮะนี่ครับ
นี่คือหัวหน้าคนงานของโรงงานแห่งนี้นะฮะชื่อนางสาวสิราชินีศรียา
ชื่อเล่นชื่อแอนอายุสามสิบแปดปีก่อนจะเกิดเหตุเพลิงไหม้
เดินวนเวียนอยู่รอบในพื้นที่ของโรงงาน ในมือเนี่ยมีกระดาษ เอ สี่ กับไฟแช็ก
จุดไฟแล้วเอาไปวางข้างกล่องบรรจุน้ำมันหล่อลื่น
ทำแบบเนี้ยอยู่สองจุดด้วยกันจากนั้นเพลิงไหม้ฮะอืม
ทีนี้เพลิงมันลุกไหม้แล้วไปอย่างรวดเร็วนะครับทีนี้วอดทั้งโรงงานเลยฮะ
คือน้ำมันเขาบอกเขาเก็บไว้โอ้โหเป็นหมื่นลิตรมั้ง ค่ะ
นี่คือถูกถูกไหม้ไปแล้วนี่เหลือจากครั้งก่อนนะ ยังขนไปไม่หมด
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ
โกดังเก็บน้ำมันบริษัทประพากรออยที่ตะบนอ้อมใหญ่จังหวัดนครปฐม
นางสาวสิราชินีเนี่ยทีแรกวันที่เกิดเหตุ
เป็นพนักงานของโรงงานคนเดียวที่บาดเจ็บจากเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้

แล้วเจ้าตัววันนั้นบอกกับตำรวจบอกว่าเธอเนี่ยเป็นหัวหน้าแผนกคลังสินค้าของโรงงาน
ก่อนจะเกิดเหตุเพลิงไหม้กำลังตรวจนับสินค้าอยู่
โอ้โหคุณตำรวจ มีผู้ชายสองคนเนี่ยมันบุกเข้ามาในโรงงานเข้ามาวางเพลิง
แล้วทำร้ายเธอด้วยแล้วชายสองคนนี้ก็หลบหนีไปเนี่ยตัวเธอถึงบาดเจ็บ
เธอบอกว่าอย่างนั้นนะฮะตำรวจก็ไปตรวจสอบหลักฐานกล้องวงจรปิดที่มีอยู่หลายจุดในโรงงาน
คือส่วนใหญ่ก็ถูกไฟไหม้ก็พยายามค้นหาจนไปเจอพวกซิมกล้องซิมการ์ดสามารถไปกู้คืนมาได้อะ
โอ้โหเนี่ยกู้ภาพมาได้นะ กู้ภาพมาได้
นี่ฮะ แล้วตอนสอบสวนสอบปากคำหรือว่ามาให้การอะไรก็แล้วแต่
พนักงานที่บาดเจ็บคนนี้คือนางสาวซีราซินีซีราซินีเนี่ย
คือดูเหมือนมีพิรุษยิ่งสอบสวนยิ่งมีพิรุษ
สุดท้ายพอได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาเธอสารภาพฮะเธอบอกก่อเหตุจริง
ไม่ได้มีคนร้ายบุกเข้ามาวางเพลิงและทำร้ายเธออย่างที่บอกตอนแรก
ถามว่าเอาแล้วทำไปทำไมนี่มันเหตุใหญ่เลยนะเรื่องใหญ่นะ
เธออ้างว่าทำลงไปเพราะคับแค้นใจถูกนายจ้างดุด่ามานาน
อาศัยช่วงพักเที่ยงวันนั้นเป็นช่วงเวลาปกติที่เธอต้องเช็คสินค้าทุกวันอยู่แล้ว
แล้วเธอบอกว่าจังหวะที่คับแค้นใจอยู่แล้วเดินเช็คสินค้าอยู่
ได้ยินเสียงคนคุยกันจากทางด้านนอกประมาณว่าอยากให้เจ้านายล่มจม
ก็เลยเกิดอารมณ์ชั่ววูบเอากระดาษมาจุดไฟแล้วก็เผาเลย
บอกไม่ได้ตั้งใจจะให้ลุกลามจนแบบเสียหายมากขนาดนี้นะ
กะให้เป็นแบบแค่จุด สุดท้ายเนี่ย ก็มามีหลักฐานคือกล้องวงจรปิด
คือเธอบอกเธอรู้ดีนะว่าในโรงงานเนี่ยมีกล้องวงจรปิดอยู่ทุกซอกทุกมุม
แต่คงคิดว่าถ้าเกิดเพลิงไหม้ไปแล้วเนี่ยกล้องมันจะพังหมด

เป็นวิธีเดียวที่แบบว่าน่า
ตอนหนูนับสต๊อกมันได้ยินเสียงคนที่อยู่ข้างนอกอะค่ะ
เขาก็พูดตามที่หนูพูดความจริงว่า
เขาอยากให้เฮียปิงกับคุณพัฒน์ล่มจม

เสียงคนที่แบบมาตลาดมาอะไรมาจอดรถคุยกันนะคะ
เป็นกระดาษธรรมดาค่ะตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะให้แบบเหมือน
คือเหมือนมีความรู้สึกว่าแบบไม่ได้ให้ไหม้ขนาดนั้นนะคะ

คุณจะคับแค้นใจยังไงคุณก็ทำอย่างนี้ไม่ได้

คุณพิพัฒน์เนี่ยขอชี้แจงยืนยันหน่อย
คุณพิพัฒน์ยืนยันว่าไม่เคยดุด่าพนักงานอย่างที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างนะครับ
ตักเตือนบางครั้งเนี่ยมีบ้าง

โดยเฉพาะเรื่องระบบความปลอดภัยในโรงงาน
โรงงานให้ความสำคัญมาก
ซึ่งนางสาวสุราชินีเป็นหัวหน้างานไงทำงานที่นี่มา
เวลามีอะไรผิดพลาดบกพร่อง หัวหน้าก็ต้องถูกต่อว่าเป็นคนแรกก่อน ล่าสุดเพิ่งตักเตือนไปเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วแล้วเมื่อสามวันก่อนก็ ยังสั่งให้ไปรดน้ำต้นไม้อยู่ ค่ะ
ก็ไม่เห็นมีการต่อต้านอะไรขนาดนี้ไม่คิดว่าจะก่อเหตุแบบนี้เกิดขึ้น
เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้โรงงานเสียหายสี่สิบกว่าล้านนะครับ
คุณพิพัฒน์บอกตอนนี้ประสานไปยังประกันภัยแล้ว
ซึ่งยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าครั้งนี้จะเคลมประกันได้หรือเปล่า
เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยมันอุบัติเหตุจริงแต่ครั้งนี้มันมีหลักฐานแล้วว่า
มีคนวางเพลิงแต่ว่าเขาก็อ้างบอกว่าครับแค้นใจอะไรก็ว่าไป
ส่วนชาวบ้านโดยรอบพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ
ทางเจ้าของโรงงานยืนยันว่าจะเยียวยาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ เพื่อนไม่ได้สักคนไม่ทำอะ ไม่มีครับเพราะผมไม่ได้ด่าทอเขาผมก็ตำหนิเรื่องงาน นิดหน่อย ลูกชายยิ่งไม่ตำหนิลูกชายคนโตคุณคุณเซฟนี่ เขาคนที่รักลูกน้องแล้วก็เป็นคนชอบปกป้องลูกน้องแต่ครอบครัวผมเนี่ยกับลูกผมก็ยังคิดว่าคุณแอนเป็นคนดี แต่พอหลัก กับลูกชายอะค่ะ
ฐานตำรวจมาเป็นอย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่เราไม่กล้าเชื่ออะไรมากแล้วถามว่าทำเพราะอะไร เนี่ยอยากรู้ถ้าผมเขาดูแลเขาดีกว่านี้เข้าใจเขาเห็นปัญหาเขามากกว่านี้ก็ คงไม่เกิด
เพราะระบบมันช่วยไม่ได้ถ้าคนไม่ทำอะ
คนจะทำอะไรก็ตามแต่โดยที่ เราไม่สามารถ เข้าใจจิตใจเขาได้ว่าเขาคิดอะไรอยู่
ทางนางสาวสุราชินีผู้ต้องหาถูกแจ้งข้อหาคือวางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่นนะครับ
แล้วก็เรื่องของการแจ้งความเท็จด้วย
เพราะว่าไปแจ้งว่าตัวเองไม่ได้ทำไปแจ้งว่าคนอื่นทำอะไรพวกนี้นะฮะ
อันนี้คดีอาญานะครับที่ถูกแจ้งข้อหานะครับ
แพ่งเนี่ยสงสัยจะหนักอยู่
ใช่ค่ะและโทษของข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่นนะคะ
กฎหมายอาญามาตราสองหนึ่งเจ็ดโทษหนักนะคะ
จำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงเจ็ดเดือนเจ็ดปี

เป็นแบบโรงเรือนที่เป็นที่ทำหรือเก็บสินค้า
มาตราสองหนึ่งแปดโทษสูงสุดประหารชีวิตเลยนะ

ที่เป็นที่เก็บหรือว่าทำสินค้าอย่างนี้ค่ะ

แบบที่ว่าไม่พอใจเผาเลยไม่พอใจเผาเลยเนี่ย